เหตุการณ์นี้เราได้เรียนหลายเรื่องนะ

วิศวกรรมโยธาเราได้เรียนรู้เรื่องการเจาะถ้ำเจาะโพรง

การใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำเรื่องตาในที่มืดการดำน้ำ
เราไปถ้ำกันไหม

ฉันไม่ได้ ดิฉันกลัว
แล้วเราก็ได้เรียนรู้การทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยนะ

ของทุกภาคส่วนที่เขาโอ้โหทำงานด้วยใจจริงค่ะ
เราก็เลยอยากเห็นว่าเจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติหน้าที่แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่หยุดเลย

หน้าปากถ้ำอยู่ในเต็นต์ห้องนงห้องน้ำกินอาหารเขาทำยังไงกัน
ผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณอรพันธ์ขันทองคำ
จะพาเราไปดูการใช้ชีวิตของเจ้าหน้าที่ที่ปักหลักอยู่ที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ
ล่วงเลยมานานกว่าสิบวันแล้วนะคะ
หลายคนค่ะไม่ได้เตรียมตัวมาว่าจะต้องมาหลายวัน
ก็อาจจะทำให้ขาดสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น
แต่ว่าที่กองอำนวยการร่วมที่นี่นะคะ
ได้มีการจัดตั้งเต็นต์ของใช้อุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูว่ามีอะไรบ้าง

นี่ก็เป็นยาที่ใช้ในการฆ่าเชื้อรา
ซึ่งแก้อาการคันจากเชื้อราต่าง
และที่ด้านหลังของดิฉันคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีพี่ทหารนะคะ
ทยอยเข้าออกที่เต็นต์แห่งนี้มาเลือกสิ่งของเครื่องใช้
อันนี้ก็จะเป็น ยากันยุงนะคะ
ซึ่งที่นี่ต้องบอกว่าจำเป็นอย่างมาก
เพราะว่าการทำงานเป็นการทำงานที่ต่อเนื่องตลอดทั้งวันทั้งคืน

ก็จะใช้ซอฟเวลในการไม่ให้ยุงกัดนะคะ
ขณะเดียวกันรวมไปถึงสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น
บางคนหลับนอนอยู่ที่นี่กินนอนอยู่ที่นี่
ก็นี่แหละค่ะสบู่แชมพูเรียกว่ามีพร้อมหมดนะคะ
ส่วนที่บริเวณนี้นี่ก็จะเป็นถุงเท้า
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่นี่นะคะ
ก็จะต้องใส่รองเท้าบูธเพราะฉะนั้นถุงเท้าถือว่ามีความจำเป็นอย่างมากค่ะ
รวมไปถึงกางเกงชั้นในของผู้ชายนะคะ
คือของทุกอย่างตอนนี้มีเตรียมพร้อมหมด
ซึ่งของทุกชิ้นนะคะก็ได้มาจากการที่หลายหน่วยงานค่ะ
บริจาคมาเพื่อจะเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะมีส่วนร่วมช่วยเหลือสิบสามชีวิตที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำเต็นต์นี้กันหน่อยนะคะ

ครับ เต็นท์นี้เป็นเต็นท์ที่ให้บริการในเรื่องของสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น สิ่งของพวกนี้ได้มายังไง ใช่ครับ เอ่อส่วนมากได้รับจากการบริจาคของพี่น้องประชาชนนะครับ เป็นส่วนมากครับ ครับแล้วก็ อืม ส่วนมากค่ะต้องบอกว่าของใช้ที่บริจาคเข้ามาคือมีจำนวนเยอะมาก ๆยังมีหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องไหมคะ ใช่ครับใช่ครับ ก็มีต่อเนื่อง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
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางเจ้าที่ของทางอำเภอดีกว่าครับเป็น เด็ดขาด ก็ จะเป็นพวกยากันยุงครับ ยากันยุงพวก
ของก็ใช้ของทหารเนี่ยครับ
ทีนี้หลายคนถ้าอยากจะมีส่วนร่วมในการบริจาคเข้ามา
จะสามารถบริจาคเข้ามาในช่องทางไหนได้บ้างคะ
อ่าจะมีที่จุดเรามีจุดรับของบริจาคที่อบตโป่งผาครับ

ไม่ใส่ถ่านครับผม

แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่เต็นต์บริเวณเครื่องอุปโภคบริโภค
ส่วนด้านหลังด้านนู้น
ดิฉันพาเดินไปตรงนั้นก็จะเป็นในเรื่องของโซนอาหารซุ้มอาหาร
ที่ตอนนี้ก็มีอาหารคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เรียกได้ว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่ยังคงร่วมแรงร่วมใจกัน
กว่าภารกิจจะเสร็จสิ้นนั่นก็คือการพาน้องทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำให้ได้

อรพันธ์ขันทองคำรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายค่ะ